มาดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนเช้ามืดที่ผ่านมาเลยค่ะ
เป็นรถบัสจะพาเด็กจากจันทบุรีเนี่ย

จะพาไปทัศนศึกษาที่สวนนงนุษย์พัทยาคุณผู้ชม

แล้วคันที่สองเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ

เด็กอยู่ในรถด้วยนะดอมคุณผู้ชม
ร้องไห้กระจองงอแงเลยค่ะ

ว่ามันมีอุบัติเหตุเป็นรถบัสทัศนศึกษาพลิกคว่ำเนี่ยนะคะ

หน้าสำนักงานตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด
เขตพื้นที่อำเภอมะขามที่จันทบุรีค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบนะ
ไปเจอรถบัสสองชั้นสีน้ำเงิน

มันตะแคงอยู่ตรงร่องกลางถนน
สายสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสาแก้วอะค่ะ

ใช่ค่ะขวัญเสียไปหมดมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แล้วก็มีคุณครูมีผู้ปกครองบางส่วนนะ

ดูน้องตาแดงร้องไห้หมดเลย

กู้ภัยบอกว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
มีเด็กมาสี่สิบสองคน

ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
มุ่งหน้าจะไปสวนนงนุษย์ที่พัทยาค่ะ
แล้วตอนที่ขับตามกันมาสี่คัน

เพราะว่าคันชักคันส่งมันหลุด
ทีนี้พี่เบิร์ตพอคันชักคันส่งหลุด

แล้วคันที่เกิดเหตุขับตามหลังมา

เสียหลักพลิกลงข้างทางเลยค่ะ

ช่วยเหลือเด็กที่อยู่ในรถออกมานะคะ
ซึ่งก็มีเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ส่งโรงพยาบาลมะขามไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

นี่กำลังจะไปทัศนศึกษาใช่ไหม

ยกเลิกก่อนค่ะพ่อแม่ผู้ปกครอง

ลูกไม่ได้ไปทัศนศึกษามาสองปีกว่าแล้ว
เวลาเมื่อก่อนนี้ไปทีไรใจ
ห่วงเออลูกไปไงวะทัศนศึกษา
จะถึงที่หมายปลอดภัยไหม
แล้วพอไปทัศนศึกษาลูกเราจะกลับขึ้นมาที่รถหรือเปล่า
จะหลงกับเพื่อนไหมจะกลับปลอดภัยหรือเปล่า